คุณผู้ชมคะดูอีกเรื่องหนึ่งทีแรกตอนแรกที่ดิฉันเห็นข่าวนี้ก็ตกใจว่าเอ๊ะ
กรณีนี้จะไปซ้ำกับซ้ำรอยกับคดีลาลาเบลสองหรือเปล่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่ชายของผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
โดนวัยรุ่นผู้ชายสี่คนเหมือนกับฮิ้วปีก
แล้วดูสิน้องสาวเนี่ยเหมือนกับน้องหมดสติอะอุ้มน้องเข้าไปในหอพักแถวๆดินแดง
แล้วตอนนี้นะน้องคือสภาพจิตใจย่ำแย่มาก
หมดสติน้ำลายฟูมปากตาเหลือกจนต้องไปหาหมอค่ะ
แต่รอดตายมาได้นะคุณแต่เห็นภาพการหิ้วแบบนี้เราก็ไปนึกถึงคดีลาลาเบลเลยเนาะ
ส่วนพี่ชายที่เป็นคนโพสต์เนี่ยเขาโพสต์ตรงเหมือนกันว่าตามหาจุดนรกเนี่ยนะฮะ
ทั้งสี่ตัวอะไรเนี่ยนะฮะเขาโพสต์ไว้ตรงแบบนี้เลย
เขาบอกจริงเขารู้ข้อมูลเยอะกว่านี้แต่ยังไม่อยากเปิดเผยมาก
เพราะกลัวผู้ต้องหาหรือกลุ่มผู้ก่อเหตุจะรู้ตัวแล้วหลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนที่ต่อเนื่อง ยี่สิบเก้า ต่อ สามสิบ ตุลาคม
เป็นหอพักแถวดินแดงแล้วก็มีข้อความให้ช่วยตามหาผู้ชายสี่คนในภาพอะค่ะ
พี่ชายเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าหนึ่งในสี่เนี่ยเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีการพูดด้วยนะบอกว่าไม่ใช่คณะบริหารตามที่ผู้กระทำผิดกล่าวอ้าง ครับ
แล้วก็เขียนเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วยบอกว่าใครเนี่ยที่รู้
เบาะแสให้แจ้งมาที่ตัวเขาตัวพี่ชายคือโตแล้วก็ให้เบอร์ไว้
ทีนี้คุณผู้ชมพอโพสต์นี้แชร์ออกไปคนตั้งข้อสงสัยเยอะเลยว่า
เอ๊ะคุณโตมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องสาวของคุณโตหรือเปล่า
เพราะว่าเอาจริงในโพสต์ไม่ได้บอกรายละเอียดเยอะค่ะ
บางส่วนเขาก็ไปถามหาว่าเอ๊ะผู้ชายทั้งสี่คนนี้ไปกระทำไม่ดีไม่ร้ายต่อผู้หญิงในคลิปนี้หรือเปล่า
ทีนี้คุณโตเขาก็ตอบกลับไปบอกว่ามันมีหลักฐานนะแต่ผมเนี่ยเปิดเผยตอนนี้ไม่ได้
เพราะว่าตอนนี้ผมไปแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วที่สอนอดินแดง
ตอนนี้ในโลกโซเชียลก็พยายามที่จะแจ้งเบาะแสเข้าไปให้กับผู้โพสต์คนนี้
รวมถึงสมาชิก เฟซบุ๊ก คนหนึ่ง เขามาคอมเมนต์ตอบกลับเรื่องนี้แล้วก็อธิบายยาวถึงคืนวันเกิดเหตุ
ซึ่งคนที่มาคอมเมนต์เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าคนนี้เป็นใครนะ แต่เขาเล่าเรื่องราวไว้แบบนี้ครับ
บอกว่าผู้ชายสี่คนนี้กำลังนั่งซดเบียร์อยู่ที่ร้านหนึ่ง แล้วก็ตัวผู้หญิงเองก็นั่งดื่มเหล้าอยู่ที่ร้านหนึ่ง ใกล้ๆกัน อืม ค่ะ
แล้วก็ผู้ชายสี่คนนี้ก็เห็นว่าผู้หญิงกำลังดื่มเหล้าคนเดียว
หนึ่งในสี่ของกลุ่มผู้ชายเนี่ยก็เดินไปหาผู้หญิง ไปชวนให้มานั่งดื่มที่โต๊ะเดียวกันที่ร้านเดียวกัน อืม
จากนั้นนะน้องผู้หญิงคนนี้ก็เดินมานั่งร่วมโต๊ะด้วยนะครับ
แต่ที่โต๊ะเนี่ยกลุ่มผู้ชายสี่คนเขาดื่มเบียร์ใช่ไหมแต่น้องผู้หญิงเขาดื่มเหล้า
ที่โต๊ะที่ดื่มเบียร์ก็เลยไม่มีมิกเซอร์โซดาโค้กน้ำเปล่าน้ำเปล่าอะไรเนี่ย
น้องผู้หญิงก็เลยบอกว่าโอเคงั้นกินเพียวๆก็ได้
แป๊บหนึ่งกินเพียวๆเท่านั้นแหละก็เหมือนจะหมดสติไป
คือเหมือนหัวทิ่มอะค่ะทีนี้สี่คนนั้นเขาก็เลยจะพาน้องไปส่งที่หอ ครับ
แล้วก็บอกด้วยนะว่าตอนนั้นเนี่ยน้องยังมีสติอยู่คือบอกชื่อหอได้แต่ว่าบอกทางไปไม่ได้
ทีนี้ก็เลยต้องไปถามยามแถวนั้นแล้วตอนที่จะขึ้นไปส่งเนี่ยในสี่คนนั้นเขาก็เลยถามน้องว่าน้องอยู่กับใคร
น้องบอกว่าน้องอยู่กับเพื่อน คือเหมือนยังมีสติอยู่ยังคุยกันได้อยู่
ใช่ค่ะแต่พอขึ้นไปข้างบนที่ห้องเนี่ยไม่เห็นมีใครอยู่เลยเหมือนกับห้องนั้นน้องอยู่คนเดียว
แล้วน้องเขาก็แบบเข้าห้องน้ำก่อนพอเข้าห้องน้ำเสร็จปั๊บน้องออกมานอนที่เตียงแล้วก็คุยกันกับผู้ชายเนี่ยค่ะ
กะว่าจะดื่มอะไรกันต่อหรือเปล่าแต่ ปรากฏว่าน้องผู้หญิงเนี่ยอาเจียนออกมาเลอะเสื้อผ้าตัวเองหมดเลยอืม
ผู้ชายสี่คนนี้ก็เลยไปเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้น้องผู้หญิง และเปลี่ยนเสร็จก็มีคนคนหนึ่งมาเคาะประตูหน้าห้องแล้วก็เปิดประตูพรวดเข้ามา ค่ะ
ผู้ชายสี่คนนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะใช่แฟนหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพื่อนที่พักอยู่ด้วยกันหรือเปล่า แล้วผู้ชายสี่คนนี้ก็เลยออกจากห้องน้องผู้หญิงไปทันที เออค่ะ
อันนี้เป็นคำบอกเล่าในโลกโซเชียลนะ เพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์กรณีที่พี่ชายของน้องผู้หญิงคนนี้เขาโพสต์ไว้ แล้วก็คนที่มาคอมเมนต์เนี่ยเขาอ้างตัวเขาเป็นยามเออ
ออกหมายจับผู้ชายสี่คนในคลิปนี้แล้วนะคะข้อหาก็คือกระทำชำเรากับลักทรัพย์ ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน ครับ
ทีนี้มันก็มีรายงานมาด้วยว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาสามารถควบคุมตัวได้หนึ่งคนแล้ว
อันนี้เป็นรายงานที่เพิ่งได้รับแจ้งมาเมื่อสักครู่นี้
แต่ต้องรอตรวจสอบนะคะว่าคนที่ควบคุมตัวมาได้เนี่ยคือใครเกี่ยวข้องยังไง
และเบื้องต้นการจากการตรวจสอบสภาพร่างกายของน้องผู้หญิงเนี่ย พบว่าร่องมี ร่องรอยของอวัยวะเพศที่ฉีกขาดด้วย ค่ะ ใช่
ค่ะซึ่งสภาพจิตใจน้องตอนนี้เนี่ยนะคะย่ำแย่มากอันนี้ที่พี่ชายบอกค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ทีมข่าวของเราก็ยังอยู่ที่สอนอดินแดงนะคะ
ถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งด้วย
เพราะว่าอยากรู้ว่าในคืนวันเกิดเหตุนะฮะก็คือช่วงตีสองสามสิบสองนาทีที่กลุ่มผู้ชายคนนี้พาน้องเข้าห้อง
และออกมาจากห้องตีสามห้าสิบเอ็ดนาทีของวันที่สามสิบตุลาคมเนี่ยทำอะไรน้องผู้หญิงคนนี้บ้างนะครับอะ